เยาวชนวัย สิบเก้า ปีนะที่ถูกรุมทำร้าย
ที่จังหวัดกาญจนบุรีจนเสียชีวิตนะครับ
แม่ของหนุ่มวัยสิบเก้านะ

หลังตำรวจจับสองผู้ต้องหาที่เหลือ
ได้ครบทั้งหมด หก คนแล้วนะครับ

กับกลุ่มของผู้ตายมาก่อนครับ

นายชัยอนุวัฒน์รอดภัย

ที่ร่วมกันกับพวกทำร้ายนายกฤษดาอ่อนน้อม
อายุ สิบเก้า ปี จนเสียชีวิต
และนายพีรพงศ์เรืองจันทร์อายุ ยี่สิบสอง ปีได้รับบาดเจ็บ
เหตุนี้เกิด หก ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ก็มีการเชิญตัว สอง ผู้ต้องหานี้ไปแถลงข่าว
หลังถูกชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ดร่วมกันกับชุดสืบสวนตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี
จับได้เมื่อเช้าวานนี้ขณะขับรถกระบะไปตามเส้นทางในเขตอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
เรื่องนี้นายนิตินัยซึ่งเป็นคนใช้ตุ๊กตาปูนทุ่มใส่ศีรษะนายกฤษดา
ก็สารภาพนะครับว่าได้ร่วมกันก่อเหตุจริง เพราะว่าเป็นคู่อริกันกับกลุ่มของผู้ตาย
ในวันเกิดเหตุเข้าไปดื่มกินในร้านอาหารเจอกับกลุ่มของผู้ตายก่อนเกิดเหตุ

ทำท่าเหมือนมามองเราเฉยๆใช่ไหม เขามีข้อตักเหมือนจะเอาเรื่อง
ก็เคยมีเหมือนกันครับ คือเห็นเขาตอนที่เขามาพยายามทำร้ายเราด้วย ครับ ทางตำรวจบอกให้มอบตัวทำไมเราไม่ตัดสินใจมอบตัว ตัดสินใจมอบตัวครับ ครับ เพราะว่าเขามีคดีอยู่ครับ ค้างอยู่ คดีที่มีหมายจับที่เมื่อกี้พูดนะฮะมีคดี
หนีหนีคดี โทษได้อีก หนีคดีอยู่พยายามฆ่า ปลอม ไม่เป็นความจริงนะ ไม่ใช่ของเรายืนยัน ยืนยันไม่ได้ครับนี่ดูดูใครกล้าพี่มาโพสต์แบบนี้ ครับก็ อย่าให้เรื่อง อธิบายอธิบาย

คดีโทษกันต่อไป ผู้ต้องหาทั้งสองคนก็ได้แสดงความเสียใจนะครับ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมขอโทษกับครอบครัวของผู้ตาย
สำหรับนายนิตินัยก่อนหน้านี้นี่เคยก่อคดีพยายามฆ่า
และหลบหนีประกันในชั้นศาลมาก่อนแล้วนะครับส่วนนายชัยอนุวัฒน์ถูกจับตัวในคดียาเสพติด
ประกันตัวในชั้นศาลแล้วก็ไม่ไปรายงานตัวศาลก็ได้ออกหมายจับไว้เช่นกันนะครับ
เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนมาก่อเหตุคดีนี้อีกครั้งหนึ่ง
ด้านคุณแม่ของผู้ตายนะครับก็เปิดเผยบอกว่าพันตำรวจเอกพิสุทธิ์สุกรสร
ผู้กำกับการสภ.เมืองกาญจนบุรี ได้เดินทางไปพบแล้วก็แจ้งว่าสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาที่หลบหนีสองคนสุดท้าย
รวมทั้งสิ้น หก คนได้ครบแล้วนะครับไปฟังเสียงมารดาครับ
ก็คือก็บอกลูกค่ะไม่ต้องไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะ

แล้วก็ไม่ต้องห่วงแม่ไม่ต้องห่วงน้อง
ไม่ต้องห่วงป้าไม่ต้องห่วงยายทางนี้ค่ะ
ตอนนี้ตำรวจจับครบทุกคนแล้ว
คือก็อยากจะ ทำให้เสร็จพิธีเผาน้องค่ะ
เราจะทำเผาวันไหน

คือวันคืนวันพุธเราก็อภิษฐรรมศพอะค่ะ
วันพฤหัสเราก็จะเผาน้องค่ะ

ก็จะเคลื่อนย้ายศพลูกชายไปที่วัดบ้านหัวหินหมู่สาม

และจะทำพิธีฌาปนกิจศพในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาต่อไปครับ